เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันหน่อยดีกว่า
เกี่ยวกับทีมพยาบาลเหมือนกันค่ะ
แต่ทีมพยาบาลทีมนี้เขาบุกป่าลุยนาฝ่าโครน
เพื่อจะไปช่วยผู้ป่วยที่หมดสติอยู่กลางทุ่งนาคุณครับ
เขาโพสต์คลิปบอกข้อความระบุว่า

แค่อยากให้เห็นอีกมุมของพยาบาลที่เขาทุ่มเทก็เท่านั้น

พยาบาลออกเหตุรับผู้ป่วยแบบทุลักทุเล
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้เห็นใจกันบ้างไหมครับ
อีกมุมมองจากงานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
โรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
เขาโพสต์แบบนี้อยากปรบมือให้เลยคุณ
คลิปนี้ความยาวประมาณสักหนึ่งนาที
เราจะเห็นเลยค่ะว่าพยาบาลหญิงคนนี้
ซ้อนมอไซค์ไปเลยนะเป็นมอไซค์ของชาวบ้านด้วย
เข้าไปในเส้นทางก็อู้
เป็นทั้งป่ามันป่าอ้อย
มีเป็นโครนตมด้วยสองข้างทางก็แคบ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะคนโพสต์เนี่ย
เขาเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
งานอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณเก้าโมง

มีชาวบ้านแจ้งมาบอกว่ามาช่วยหน่อยพยาบาล
มีคนนอนหมดสติอยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่ตำบลน้ำพอง

ทีนี้พอทีมเขาได้รับแจ้งเนี่ยนะคะ
มีใครบ้างก็มีพยาบาลหนึ่งคน

มีพนักงานกู้ชีพมีผู้ช่วยพนักงานกู้ชีพ
รีบไปเลยรีบไปช่วยนะคะ
ขับรถกู้ชีพเป็นรถตู้ขับไป
แต่พอไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยเส้นทางมันรถตู้วิ่งผ่านไม่ได้อะค่ะ
ก็เลยเอ้าขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของญาติคนป่วยละกัน
ซ้อนท้ายแบบนี้เข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็จุดที่จอดรถกู้ชีพ
แล้วต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปถึงผู้ป่วยเนี่ย
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรคุณ
เส้นทางมันก็แคบมากแล้วแถมมีฝนตกด้วย

ดังนั้นแค่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องระมัดระวังนะ

ต้องประเมินสถานการณ์ตามแผนช่วยเหลือ
ก็รีบเร่งเลยค่ะเอาอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเบื้องต้น
คุณเห็นไหมสะพายอะไรไปแบกอะไรไป
เป็นอุปกรณ์ในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย
พอไปถึงแล้วเนี่ยประเมินเสร็จแล้วปั๊บ
ก็คิดว่าจะต้องนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
แต่ช่วงที่กลับออกมาค่ะ
ต้องเอาตัวผู้ป่วยผูกติดกับผ้าขาวม้า
ประคองตัวซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างทุลักทุเล
อันนี้เป็นจังหวะที่ไปถึงผู้ป่วยแล้วนะคุณผู้ชม

โอ้โห กว่าจะมาถึงรถกู้ชีพที่จอดห่างอยู่หนึ่งกิโล
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลน้ำพอง

นี่คุณผู้ชมเป็นวินาทีที่แบบช่วยชีวิตคนจริงค่ะ
ทั้งพยาบาลเองทั้งทีมกู้ชีพแล้วก็ผู้ช่วยเนี่ยนะคะ
อาการของผู้ป่วยเนี่ยอาการก็คือเส้นเลือดในสมองตีบ
แล้วพอโพสต์คลิปนี้ไปมีคนมาแสดงความคิดเห็น
มีคนมาชื่นชมการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชุดนี้อย่างมากเลยคุณผู้ชม
ดังนั้นไลน์คะหน้าจอส่งกำลังใจมาให้หน่อย
เพราะว่าทีมพยาบาลที่เขายังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง
เต็มความสามารถมีอยู่อีกหลากหลายที่ทั่วประเทศเลยแหละ